แล้วมีข้อมูลเพิ่มมาอีกว่าไปซื้อบ้านโครงการของนางอนงไปไปมามา
เอ้า บ้านที่ซื้อเป็นที่ดินที่อยู่ในพื้นที่ป่าสงวนซะงั้น
นี่ค่ะ มีคนที่เขารับจ้างถมที่ก็ออกมาให้ข้อมูล
แนะนำว่าต้องถมอย่างนั้นอย่างนี้นะนางอนมไม่ถม บอกว่าแพง
ถมแค่นิดนิดหน่อยหน่อยพอแล้วบ้านมันก็พังอะค่ะ
ความคืบหน้าล่าสุดนะคะ ติเนี่ยลงพื้นที่ไปที่ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
เป็นโครงการของนางอนงไปเจอกับบ้านแฝดหลังนึงยังสร้างไม่เสร็จ
มีโครงสร้างผนังมีหลังคาบ้าน ด้านในแทนคุณผู้ชม
ที่ตั้งโครงการคือตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
เจ้าของโครงการคือมีลายเซ็นกำกับเอาไว้ชัดเจนนะคะตามเอกสารนี้นะคะ
นงมิตรจันทร์นี่ค่ะ แบบบ้านเขียนแบบระบุชื่อ
นายวัฒนาชัยไกรสำโรง แต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือ
โครงการของนางอนงหลายล้านบาทเนี่ยค่ะไม่มีชื่อเซ็นกำกับของสถาปนิกคุมงาน
ไม่มีลายเซ็นกำกับของวิศวกรระบบโครงสร้าง ทั้งในแปลนบ้านอะไรต่างๆเนี่ย
ไม่มีลายเซ็นในแบบบ้านบนกระดาษเนี่ยนะคะ
คือเขียนถูกต้องแต่ในตัววัสดุอะค่ะ
ได้รับการยืนยันจากผู้รับเหมาที่มาสร้างบ้านให้ว่าลดสเปคชัดเจนมาก
ลดสเปคหลายอย่างเลย กระเบื้องเอยอะไรเอ่ยเนี่ยนะคะ
สเปคลงมาจนวัสดุโอ้โหไม่รู้จะมีคุณภาพหรือเปล่า
ระบุว่าไม้เชอร่าขนาดหนึ่งคูณแปดนิ้ว
ลูกสาวนะคะย้อนกลับไป
เพราะว่าโครงการบ้านอนงแลนด์เนี่ยบริษัทที่สร้างก็บริษัทของนางอนงนี่แหละ
ก็เลยย้อนกลับไปที่ต้นต่อก็คือที่บริษัท
แต่บริษัทเปิดเป็นร้านขายกาแฟร้านขายเสื้อผ้าคุณผู้ชม
คือติก็อยากจะไปถามข้อเท็จจริงนะว่าตกลงแล้ว
เรื่องของโครงการสร้างบ้านของนางอนงข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
มันมีปัญหายังไงบ้าง เพราะว่าลูกสาวของนางอนงเขาก็ยังอยู่
ยังมีชีวิตอยู่สามีของนางอนงก็ยังมีชีวิตอยู่
เราก็อยากคุย พอไปถึงมันเป็นร้านกาแฟนะคะ
ก็ไปเจอกับเจ้าของร้านกาแฟ เขาก็นั่งดูแลไม้ดอกไม้ประดับอยู่
ติก็เข้าไปคุยเจ้าของร้านกาแฟก็ให้เข้าไปคุย

ติก็ถามหาลูกสาวของนางอนงนางพรพัฒน์
เพื่ออยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการสร้างบ้านต่าง
ที่นายทหารชั้นผู้น้อยออกมาบอกว่าปัญหามันเยอะเหลือเกิน

ทีนี้คือโทรไปตัดสายทิ้งตลอดนะคะ
แต่ก็มีเสียงบางช่วงบางตอนที่ติพยายามจะโทรหานะเดี๋ยวลองฟังดูหน่อย

ใครนะคะ น้องเก๋ตอนนี้น้องเก๋อยู่ที่ไหนครับ
อันนี้จากไหนคะ อ๋อจากไทยรัฐครับพอดีพี่จะสอบถามมาหน่อยว่าเรื่องตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ค่ะไม่สะดวกขอโทษนะคะขอบคุณค่ะ อะไรนะครับตอนนี้อยู่ที่บ้านไหมครับ
แล้วเรื่องเรื่องตอนนี้มีข่าวว่าเราเตรียมขายของทยอยขายของเพื่อกลัวเพราะว่ากลัวจะถูก
อายัดทรัพย์นี่จริงไหมครับตอนนี้ ทรัพย์สินนะครับ
คือมุมหนึ่งเราก็ อยากจะเปิดโอกาสให้ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงด้วยนะครับ
มีกรณีทหารชั้นประทวนนายหนึ่งนะครับที่เคยให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ของนางอนงนะครับบ้านในโครงการที่ตกลงกันอยู่ที่สกลนคร
เพราะว่าเขาต้องการซื้อที่บ้านเกิดเขาให้แม่เขาอยู่
แต่พอตกลงกู้เงินเรียบร้อยอพอวันที่ไปเซ็นรับมอบบ้านเนี่ยบ้านมันอยู่ใน
ตำบลโคกรวดที่นครราชศรีมาที่ค่ายทหารที่ทำงานอยู่ ค่ะ
แล้วโดยรอบลักษณะเหมือนกับอยู่ในป่าช้าด้วยทหารนายนี้บอกว่าจำไม่ได้
พิกัดที่แน่ชัดมันอยู่ตรงไหนเพราะไม่ใช่คนในพื้นที่มาแค่ครั้งเดียว
มาด้วยความรีบร้อนมาถึงก็ถูกนายพิทยานายหน้าบังคับให้ถ่ายรูปรับมอบบ้าน
เสร็จแล้วก็ให้รีบขึ้นรถออกไป
จนตัวเองยังจำไม่ได้ว่าบ้านตัวเองอยู่ที่ไหน
บ้านที่กู้เงินมาซื้อเนี่ยเงินสวัสดิการมาซื้อ

เราก็เลยลองไปสำรวจในพื้นที่ในตำบลโคกรวด
กับบ้านของจ่าคลั่งห่างกันไม่กี่ร้อยเมตร
อยู่ท้ายหมู่บ้านโป่งแมลงวันหมู่ห้า
ซึ่งจะรายล้อมไปด้วยไร่ข้าวโพดและไร่มันสำปะหลัง
นะฮะห่างจากวัดโป่งแมลงวันประมาณสองร้อยเมตร
โครงการนี้เป็นโครงการบ้านแฝดมีหกหลังนะครับ
มีคนเช่าอยู่สองหลังอีกสี่หลังว่างไม่มีคนอยู่
มีย่งมีย่าขึ้นแบบรกไปหมดนะฮะนี่ฮะ
นายสมชายรอสูงเนินผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตะมนต์โคกรวด
บอกว่าการที่พบพื้นที่โครงการอยู่บนพื้นที่ป่าช้าไม่น่าจะจริง
เพราะว่าบ้านและป่าช้าห่างกันพอสมควร
เข้าใจว่าทหารนายนี้คงจะเข้ามาอีกทางหนึ่ง

ทางนั้นมันต้องผ่านป่าช้าของวัดมาก่อน
ก่อนจะมาถึงบ้านในโครงการนี้
โครงการนี้นะครับมันเข้าได้สองด้านนะครับ
ด้านแรกถ้าเข้าทางบ้านผมแล้วก็ทางเรียนเนี่ยอันนี้จะไม่ผ่านวัด
แต่ถ้ามาทางบริษัทราชสีมาผลิตเหล็กเข้ามาทาง สามแยกขามทะเลสออันนี้ต้องผ่านวัดครับ

แต่ว่าตรงที่โครงการนี้มันไม่ได้เป็นป่าช้ามันอยู่ข้างนอกไปอีกกิโลหนึ่ง
แต่ทีนี้ปัญหามันก็มีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ
เพราะพบว่าไอ้พื้นที่ที่ทำโครงการบ้านเนี่ยมันไปทับพื้นที่ของป่าสงวนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือบกปทศ.
วันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมพร้อมกับทหารชั้นผู้น้อย ได้นำเอกสารหลักฐานเป็นสำเนาการซื้อขายที่ดินหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ค่ะ
ในอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่กรณีโครงการนำที่ดินป่าสงวนไปหลอกขายทหารชั้นผู้น้อยโดยใช้เงินกู้ของกรมสวัสดิการทหารบก
ผู้เสียหายเป็นทหารยศร้อยตรีรายหนึ่งนะครับบอกว่าแรกเริ่มดูบ้านไว้เมื่อปีห้าเก้ามีนายหน้าเป็นทหารยศจ่าสิบเอกสังกัดกรม
สวัสดีการทหารบกเป็นคนพาไปเป็นบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้าน
ห่างจากตัวเมืองแปดกิโลเมตร บอกว่าจะตกลงทำธุรกิจกัน
โดยให้ตนทำเรื่องกู้ยืมเงินเพื่อซื้อบ้านหลังนี้หนึ่งล้านห้าแสนบาท
แล้วเดี๋ยวจะมีนายหน้าจะมาขอเช่าต่อหนึ่งร้อยเดือน
คิดเป็นเงินสองแสนหนึ่งหมื่นบาท แล้วก็กู้หนึ่งล้านห้าก็มีส่วนต่าง
ที่จะเกิดจากการตกแต่งบ้านอีกประมาณสองแสนจะเสนอให้กับตนเป็นข้อแลกเปลี่ยน
ก็เลยยอมทำสัญญาซื้อขายและผ่อนชำระกับธนาคารมาระยะหนึ่ง
มาเดือนมิถุนายนปีหกสองไปดูบ้านถึงพบว่าเป็นบ้านคนละหลังกับที่ทำสัญญาไว้
บ้านหลังที่ไปดูเป็นบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์เจ็ด ส่วนบ้านที่ทำสัญญาเลขที่
ซึ่งบ้านเลขที่นี้พอตรวจสอบพบว่าอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนของกรมป่าไม้ภาคสี่
ซึ่งยืนยันว่าเป็นพื้นที่ในเขตป่าสงวนจริงนะฮะเขาถามไปยังกรมป่าไม้แล้ว
ในหน้าที่แนะนำบ้าน กรมสวัสดิการทหารบก ก็ตรวจสอบแล้วทำหนังสือตอบกลับ
ว่ายังไม่พบการกระทำผิดก็เลยตัดสินใจรวบรวมพยานหลักฐานร้องเรียน
กับตำรวจบกปทศเพื่อให้ดำเนินคดีกับทหารที่หลอกลวง
แล้วก็บอกว่ามีเพื่อนทหารอีกหลายนายที่ตกเป็นเหยื่อเพราะที่ดินของตนแค่สามสิบตารางวา
แต่พื้นที่ในหมู่บ้าน มีกว่าสองร้อยเก้าแปลงหรือประมาณกว่าสองร้อยไร่
ทำให้ตนกับเพื่อนทหารคนอื่นต้องแบกรับสภาพหนี้เพราะกู้ไปแล้ว
และเสี่ยงต้องถูกดำเนินคดีฐานบุกรุกป่าสงวนด้วย
บอกว่าเรื่องนี้ต้องไปเช็ครายละเอียดนะคะ

ต้องใช้เวลาตรวจสอบหารือกับกรมป่าไม้
ถ้ามีการแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วก็จะดำเนินการได้ทันที
เดี๋ยวจะต้องสอบปากคำผู้เสียหายตรวจสอบเอกสารต่างด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของการขอระงับการหักเงินเดือน
ขอให้ยกเลิกสัญญาที่มีการกู้ไปแล้วอะค่ะกู้ไปแล้วมันก็ต้องผ่อนไปเรื่อยอะ
ตรงนี้ยังไม่สามารถดำเนินการได้คือต้องรอหลักฐานก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมให้
ก็จะมีการตรวจสอบอย่างละเอ็ดเพิ่มเติมให้